บางทีสถานะสเตตัสเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศให้ใครรู้
แต่พฤติกรรมความสม่ำเสมอต่างหากที่หลายคนดูออกว่าเป็นอะไรกันนะจ๊ะ
อย่างคู่นี้เลยนี่ต้องยกให้เลยนะคะ
สำหรับไฮโซโพกแล้วก็ไฮโซสาวอ้ำพัชราภา ได้ได้ได้ได้ได้
หลายคนติดยศไปให้แล้วเรียบร้อยเป็นไฮโซเหมือนกันตอนนี้
บอกเลยว่าฝ่ายชายเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงค่ะทำทุกอย่างให้พี่อ้ำจริง
ไม่ว่าจะรับหน้าที่เป็นนุ่มส่งอาหารหอบฮิ้วกระเป๋าใส่อาหารเดลิเวอรี่
เอาไปส่งถึงหน้าบ้านถ้ายังจำกันได้นะอันนี้นานแล้วนะ
เอาไปให้คุณอ้ำช่วงโควิดระบาดค่ะแล้วพูดถึงเรื่องอาหาร
ไอ้ว่าจะโทรสั่งแล้วเอาไปส่งธรรมดาไฮโซพกทั้งทีเข้าครัวจ้ะ
รับหน้าที่เป็นเชฟสุดหล่อนี่นี่เป็นไงเมนูเมนูหลายเมนูทำได้หมดนะคะ
ทำให้คุณอ้ำทานมาเรียบร้อยแล้วด้วยโดยเฉพาะโมเมนต์ช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
หลายคนอิจฉาคุณค่ะนี่มันอะไรกันนี่หวานขนาดไหนนะ
เพราะว่าเชฟพกเนี่ยเข้าครัวทำอาหารให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทยกับฝ่ายหญิง
อยากจะลิ้มลองรสชาติฝีมือพี่พกแต่ไม่มีบุญนอกจากพี่อ้ำเขาได้กินคนเดียว โอ้อันนี้ก็ของเขา
จับไมค์ร้องเพลงให้หวานใจสาวฟังก็ทำมาแล้วเรียกได้ว่าจับไมค์ร้องตั้งแต่วันเกิดปีแรกของคุณอ้ำที่รู้จักกันเลย
กับเพลงที่ชื่อว่าเธอคือความสุขของฉัน เป็นไงตอนนั้นเพื่อนๆและแฟนคลับก็ฟินกันสุดๆเลยนะ ความหมาย
แต่ล่าสุดอะอึ้งกันทั้งโซเชียลคุณผู้ชมเพราะว่าไม่คาดคิดมาก่อนนะว่านักธุรกิจระดับหมื่นล้านเขาจะทำแบบนี้เอง
ด้วยความว่าเป็นคนรักอะเนาะทำให้ทุกอย่างเลยจะทำอะไรอะไปดู
น้ำก็เป็นให้เธอแล้วค่ะแล้วความน่ารักเพิ่มขึ้นอีก
พอคุณอ้ำเนี่ยถ่ายคลิปไปใช่ไหมขณะที่ช่างซ่อมคนนี้กำลังซ่อมอยู่
ก็แซวถามหน่อยราคาซ่อมเท่าไหร่แพงไหมอะไปถามดูซิแพงหรือเปล่า
ซ่อมก๊อกน้ำให้เหรอคะ ขอบคุณนะคะ คิดตังค์ปะคะ
บริการดุดญาติมิตรไม่คิดตังค์ค่ะ บอกเลยทำได้ทุกอย่าง
ครบเครื่องอาหารก็ทำได้ซ่อมของใช้ในบ้านก็ดีโอ๊ยไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว
คุณสมบัติครบถ้วนเหมาะมากอย่างเก่งทองใบหยก เอออวยเอาอวยกันเข้าไปคุณผู้ชมค่ะ